คนเรานะครับบางทีเราเลี้ยงสัตว์ไว้เนี่ยเราก็รู้สึกผูกพันกับมัน

อยากจะกอดอยากจะหอมอยากจะลูบหัวรวมไปถึงอยากจะจุ๊บ
งั้นถามคำหนึ่งถ้าคุณเลี้ยงตัวตัวเนี้ยคุณจะจุ๊บมันไหม
จุ๊บจุ๊บแก จุ๊บแก จุ๊บตุ๊กแก

อาการเขาไม่ค่อยดีเมื่อเห็นตุ๊กแก่

มันน่าเอ็นดูนะ
ดิฉันเนี่ยพอดูได้แต่ว่าให้จุ๊บเนี่ยยังใจไม่กล้าพอ
เอาเป็นว่าแค่กล้าจับก่อน
ยังไม่กล้าเลยอะดิฉันให้มองยังไม่อยากมองเลยอะ
เนี่ยแต่คนนี้เขาทั้งจับทั้งจุ๊บเลยคุณชนะ

เลี้ยงตุ๊กแกแล้วมันเชื่องขนาดนั้นเลยเหรอ?

ปกตินะมันตุ๊กแกมันกลัวคนนะ
แล้วเอาไปใกล้คือบางทีมันมันไม่หนีก็กระโดดเข้าใส่

ว่าอาจจะเลี้ยงเพราะว่าก็คงมีหลายคนที่เลี้ยงตุ๊กแกเป็นแบบงานอดิเรกอะเลี้ยงเหมือนเลี้ยงสัตว์น่ะเลี้ยงเหมือนอีกัว
เขาอาจจะเลี้ยงแบบนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจคุณลองไหม ไม่เอา กลัว แหมพูดเหมือนตัวเองไม่กลัว
เหมือนกันเนี่ยเห็นหน้าตาอย่างนี้เกิดมันงับขึ้นมาเนี่ย

ตุ๊กแกก็คงไม่อยากจะมาอยู่ใกล้คุณเหมือนกัน
ต่างคนต่างอยู่เพราะว่าประเภทเดียวกันไม่ได้